อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปหลายพื้นที่

ดวงจันทร์เลยมองไปถึงดวงใจ
เห็นดวงจันทร์กลมโตแบบนี้ก็เหมือนตาของคุณสุภาษาลาที่โต
ไม่จริงแล้วอันนี้แทบจะไม่มีตา
ดังนั้นพาคุณผู้ชมไปดูความสวยงามกันบ้างดีกว่า
ในรอบ หกสิบแปด ปีกันบ้างครับ
ไปดูเลยฮะหลายที่นะครับ
นี่สวยงามมากคุณและสีทองอร่ามอะ

เมื่อคืนที่ผ่านมาสร้างความประทับใจให้กับประชาชน
ที่ได้พบได้เห็นนะครับอย่างมากเลย

นั่งมองดวงจันทร์สีเหลืองขาวสวยงามอย่างชัดเจนนะครับ
ทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เฝ้ารอบันทึกภาพ
สมหวังไปตามกันเพราะไม่มีเมฆบดบังเลยนะ
ทางด้านของรองผู้มนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
ท่านรองสรรโปสยจินดาเปิดเผยว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้
เกิดจากการที่ดวงจันทร์เต็มดวงปรากฏในตำแหน่งใกล้โลกมากที่สุด
ระยะห่าง สามแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ
และยังเป็นการโคจรเข้าใกล้โลกที่สุดในรอบ หกสิบแปด ปี
โดยประชาชนทั่วประเทศสามารถสังเกตเห็นดวงจันทร์เต็มดวงได้ด้วยตาเปล่า
หากมองไปทางทิศตะวันออกนั่นเองนะครับ
ดวงเริ่มเลยเมื่อคืนนี้นะครับ

ใช่ดังนั้นดวงจันทร์ขึ้นก็ต้องมีเงาแสงจันทร์สาดส่องในทะเล
ระยิบระยับโอ้โหบรรยายสวยเลยนะฮะ
ก็จริงสวยจริงนะครับอันนี้ที่เกาะพังอันจังหวัดสุราธานี
ก็นักท่องเที่ยวนะฮะได้เที่ยวชมดวงจันทร์แบบนี้นะครับ
ซึ่งที่นั่นมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนนะคุณ
หลังไหลมารอชมปรากฏการณ์ซุปเปอร์ฟูลมูลซึ่งไม่ผิดหวังแน่นอน
เห็นดวงจันทร์ขนาดใหญ่สว่างแล้วก็สะท้อนผิวน้ำนะครับ
โดยบริเวณหาดริ้นแห่งนี้ยังเป็นสถานที่จัดงานฟูลมูนปาร์ตี้
ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนด้วยนะครับ
นั่นก็คือวันนี้นะฮะซึ่งทางชมรมผู้ประกอบการหาบริ้น
จัดพิธีแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยใช้นักท่องเที่ยวและชาวบ้านในพื้นที่
ร่วมจุดเทียนแสดงความอาลัยก่อนจะเริ่มงานด้วยนะครับเพราะว่างาน
ปีนี้ก็ต้องลดระดับเรื่องของความบันเทิงลงระดับหนึ่งด้วยนะครับ
ไปดูที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชมพรรษา
ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีที่จังหวัดนครราชสีมากันบ้างนะครับ เขา ค่ะ
มีประชาชนก็พาบุตรหลานเด็กนี่ตื่นเต้นนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ก็เตรียมกล้องโทรทัศน์ขนาดต่าง
พร้อมด้วยฟิลเตอร์กรองแสงดวงจันทร์
ให้ประชาชนได้สังเกตปรากฏการณ์ครั้งนี้
แล้วก็เปิดโอกาสให้ถ่ายภาพความสวยงามของดวงจันทร์
เต็มดวงขนาดใหญ่ในคืนวันเพ็ญด้วย

เมื่อคืนที่ผ่านมาได้ชัดแล้วก็สวยงามที่สุด
เหมือนที่เชียงใหม่นะครับก็ได้ชัดแบบนี้นะครับแล้วก็ได้ดูผ่านกล้องแบบนี้
มองด้วยตาเปล่าก็เห็นนี่แสงไฟหรือแสงจันทร์
แสงไฟ โอ้โหเอาเหรอ ไม่ใช่แสงจันทร์

โอ้โหนะครับก็นี่แหละครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ
ที่ดวงจันทร์เข้าใกล้โลกมากที่สุด
ครั้งต่อไปก็จะชมได้นะครับ
ตรงกับวันที่ สอง มกราคมปี สองพันห้าร้อย
อ่าได้อีกครั้งแต่ว่าไม่สวยเท่าครั้งนี้นะ
ใช่นะครับก็ดวงจันทร์จะอยู่ในระยะห่าง
ที่อยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรนั่นเองนะครับ